เราจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารฮาล้าน
อาหารของชาวมุสลิมกันหน่อยแต่ว่ายกมาอยู่ที่นนทบุรี

เมนูของร้านอาหารนี้เรียกว่าเด็ดมากเพราะว่าเขาเปิดมานานกว่าสามสิบปี
จะมีอะไรน่าอร่อยแค่ไหนไปติดตามเลยค่ะ
วันนี้ตลอดกินของเราเอาใจคนทานอาหารฮาล้านกันบ้าง
พามาอิ่มอร่อยกันที่ร้านมุมตัส
ร้านตั้งอยู่ริมถนนติวานนท์ตรงไฟแดงแยกสามัคคี
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เรื่องของรสชาติแน่นอนว่าเด็ด
เพราะการันตีด้วยอายุร้านที่เปิดมานานกว่าสามสิบปีเลยล่ะครับ
ซึ่งอาหารฮาล้านเป็นอาหารสำหรับชาวมุสลิม
ที่พิธีพิถันตั้งแต่กรรมวิธีการทำ
ผสมปรุงประกอบหรือแปรสภาพ
ต้องไม่มีสิ่งต้องห้ามเจือปน

เป็นร้านซุกี้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านซุกี้มุสลิมเจ้าแรกของประเทศไทย
และได้พัฒนามาเป็นร้านอาหารฮาล้านที่มีหลากหลายเมนูอาหาร
แต่ที่เหมือนเดิมคือคงรสชาติความอร่อย
ใครที่ได้มาทานต่างต้องยกนิ้วให้เลยล่ะจ้า จุดเด่นของร้านก็จะเป็นอาหารที่
คุณภาพอะค่ะของน้าจะเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพอาหารอร่อยรสชาติถูกปากคนไทยแล้วก็ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นอาหารฮาลาลทุกเมนูใครๆก็ทานได้อะค่ะไม่ใช่ว่าจะต้องว่าเป็นมุสลิมเท่านั้นที่มาทานอะไรแบบนี้ค่ะ โดยบรรยากาศของร้านจะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆ
เข้าไปแล้วทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งเมนูเด็ดของร้านที่พลาดไม่ได้เลย
และน้ำจิ้มซีฟู้ดเนื้อเป็ดนุ่มน้ำจิ้มอร่อยแซ่บ
กลมกล่อมสุดสุดไปเลยล่ะครับ อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้
สดเหมือนยกขึ้นมาจากทะเลยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
เนื้อหวานกรอบผัดเข้ากับกระเทียมและพริกปรุงรส

ลงตัวสุดพลาดไม่ได้เลยล่ะครับจานนี้
มีให้ลิ้มลองถึงห้าสูตรในจานเดียว
ทั้งสูตรขนมจีบต้นตำรับผักรวมมันกุ้งพริกสดและชีส
เรียกได้ว่าสั่งหนึ่งได้ถึงห้าเลยล่ะครับ
นอกจากนั้นยังมีเมนูยอดฮิต
อย่างป่อเปี๊ยกกระเบื้องทอดกรอบ
และข้าวผัดพริกขี้หนูกุ้งสดไก่ทอดครับ
ที่ขายมานานตั้งแต่ร้านเปิด
หวานมันหอมกลิ่นมะพร้าวเลยล่ะครับ
และยังมีเมนูเครื่องดื่มผลไม้ผสมโซดา
ที่เป็นสูตรของทางร้านอีกด้วยนะ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้องละหมาด

ลิมที่ต้องการทำพิธีกรรมทางศาสนาด้วยล่ะครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวน
ผู้ที่ชมรายการตลอดข่าวเช้านี้นะคะ

อาหารอร่อยบรรยากาศดีลองมาทานกันดูค่ะ
อาหารอร่อยแถมบรรยากาศภายในร้านดีแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วล่ะครับ

ใช่บรรยากาศก็ดีอาหารก็หลากหลายให้เลือกรับประทานได้
แล้วก็คิดว่าไม่ใช่แค่คนที่เป็นมุสลิมหรือว่าคนที่ชื่นชอบอาหารฮาล้านเท่านั้น
คนทั่วไปทานได้เหมือนกันนะเมนูเด็ดแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยแบบนี้อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ